สุดชีพร้อมแล้วนะคะพร้อมที่จะชี้แจงกับทุกเรื่องราวที่ผ่านมา

ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวคิตตี้ชิชา
เคยโชว์สเต็ปนินจาแหวกวงสัมภาษณ์ของสื่อมวลชนออกไปแบบดื้อ
ขณะถูกถามถึงเรื่องความสัมพันธ์กับนักร้องหนุ่มรุ่นพี่อย่างเนมปราการ
หลังจากที่มีภาพของทั้งคู่เดินควงแขนช้อปปิ้งที่ต่างประเทศ
ซึ่งก็ทำให้ถูกตำหนิถึงกิริยาที่ไม่ค่อยน่ารัก
ที่ฝ่ายชายจะออกโรงปกป้องแบบเต็มกำลัง
พร้อมทั้งยอมรับว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อย
และเป็นคนที่เข้าใจซึ่งกันและกัน
พร้อมกับแท็กชื่อของกันและกัน
อดีตคนรักของสาวคิตตี้ก็ได้ออกมาแสดงความยินดีผ่านสื่อด้วยตัวเอง
ล่าสุดสาวคิตตี้ก็ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกผ่านทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
โดยยืนยันว่าได้จบความสัมพันธ์กับนาวินต้าก่อนที่จะเริ่มรู้จักกับเนม
ซึ่งตอนนี้สถานะของทั้งคู่พัฒนาขึ้นจากพี่น้องกลายมาเป็นคนรู้ใจแล้วล่ะค่ะ บางคน
บางคนก็จะเข้าใจว่าเหมือนเราแอบทำอะไรกันอยู่
จริงเราไม่ได้แอบแล้วก็ค่อนข้างโจ่งแจ้งว่าแบบไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรด้วยกัน
ก็เป็นคนที่แบบมีความสุขที่สุดนะคะแล้วทั้งคู่ก็ไม่ได้มองคนอื่น
เหมือนที่ผ่านมาก็มีบทเรียนหนักจากความรักมาแล้ว
เวลาที่แบบเราเร่งรีบหรือเราทำอะไรที่มันแบบเฮ้ยมันแฮปปี้มาก

การที่เราเป็นห่วงใครสักคนมากกว่าเราแล้วเขาก็เป็นห่วงเรามากกว่าเขาเหมือนกัน
คือตัวคิดรู้ว่าความจริงเป็นยังไงพี่เนมรู้ว่าความจริงเป็นไง
คิดก็ดูว่าสุดท้ายความจริงมันก็จะเปิดขึ้นมามันอาจจะนานหน่อย
บางทีอาจจะแบบคิดอาจจะเลี่ยงไปก่อนหรือเปล่า
แต่ถ้าความจริงเปิดขึ้นมาสุดท้ายแบบยังไงวันหนึ่งคนจะเข้าใจเราเองอะคะ
ยืนยันว่ามันไม่ได้มีมือที่สามอะค่ะเพราะว่าพิษกับพี่ต้าก็จบกันไปก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แค่ที่มาเปิดลงอินสตาแกรมเนี่ยเพราะว่าเหมือนไหนก็ไหนก็
เอาให้เห็นว่าเฮ้ยเรากล้าอยู่กลางแสงนะเราไม่ได้ซ่อนตัว
แต่ถ้าวันหนึ่งพี่เนมเกิดบอกว่าอยู่ด้วยกันมันไม่สนุกมันไม่มีความสุขแล้วเนี่ย
เขาจะไปหรือเราจะไปคิดเชื่อว่าเราเคารพการตัดสินใจทั้งคู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
นอกจากนี้สาวคิตตี้ในฐานะคนกลางระหว่างเนมและนาวินต้า
ก็ขอออกตัวแทนทั้งคู่ว่าหากจะมาผิดใจจนมองหน้ากันไม่ติด
เพราะเรื่องผู้หญิงคนเดียวดูท่าว่าจะเด็กไปหน่อย
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยคำยินดีให้กับอดีตคนรัก
ที่กำลังซุ่มปลูกต้นรักอยู่กับหวานใจคนใหม่อีกด้วยค่ะ
อันนี้คิดว่ามันเป็นเรื่องของพี่ต้ากับพี่เนมอะค่ะ
ว่าถ้าว่าทั้งคู่ก็เป็นผู้ใหญ่หมดแล้ว
แล้วก็อยู่ที่การตัดสินใจของเขาว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้
ถ้าเขาจะเลิกเป็นเพื่อนกันเพราะผู้หญิงคนนึง
คิดว่ามันก็มันค่อนข้างจะเด็กไปหน่อยค่ะ
คิดก็รับทราบตลอดว่าพี่เนมก็ให้เกียรติและเคารพพี่ต้าเสมอ
ก็อันนี้น่าจะเป็นเรื่องทางพี่ต้ามากกว่าว่าพี่ต้าจะยังไงค่ะ
คิดก็ยินดีด้วยทุกอย่างค่ะอะไรอย่างนี้
ส่วนบางคนที่อาจจะมองว่าเหมือนคิดไปหักอกเขาหรืออะไรอย่างนี้
เชื่อว่าสุดท้ายระยะยาวเนี่ยมองกันไป
เรื่องมันก็จะเคลียร์ออกมาเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงนะคะ